มือปราบหมื่นล้านกันบ้างนะฮะก็คือ
ท่านสมหมายนะฮะพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุขนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
วันนี้นำตำรวจปศไปร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบปราม
เจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปศ.
เข้าบุคคลที่บ้านพักหลังหนึ่งในตำบลเทพารักษ์อำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรปราการอยู่ในหมู่บ้านบางปูนครนะครับ
ที่มีข้อมูลจากการสืบสวนทราบว่าบ้านหลังนี้
เป็นของนายพงชัยเทียมทัศน์หรือว่าปั้น
เป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญระดับสั่งการ
แล้วก็นางสาวซาสิมาพรสุภานนท์เป็นผู้ครอบครองบ้านหลังนี้นะครับ
จากการตรวจค้นไม่พบตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
ก็จะมีเพียงพี่สาวของผู้ต้องหามานำตรวจค้น
โดยบอกว่าบ้านหลังนี้สร้างด้วยเงินของบีดา
ได้มาจากการทำงานที่บริษัทรถยนต์หรู
ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทโดยสร้างมาแล้วหนึ่งปี

ตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกับสามีในคดียาเสพติด
เพราะว่าเคยเจอตัวของสามีน้องเพียงห้าครั้ง

แต่เคยเห็นว่าตัวผู้ชายชอบเปลี่ยนรถยนต์บ่อย
พลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ฉายามือปราบหมื่นล้านที่ทาง ผู้สื่อข่าวตั้งให้
ฉายาตำรวจประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับ
สมหมายก็ได้ฉายามือปราบหมื่นล้าน
บอกว่าจากการสืบสวนขยายผลตรวจ

ที่พบไอซ์ ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมแล้วก็ยาบ้า สามหมื่นเมตร
เพราะว่ามีความเชื่อมโยงกับผู้ต้องหา
และมีเส้นทางการเงินกว่า๑๐๐ล้านบาท
เกี่ยวข้องกับนางมินเต็งเอผู้ต้องหาชาวพม่า
ที่รับโอนเงินไปประเทศพม่า

หลบหนีไปอยู่ที่ประเทศพม่าแล้ว
แล้วก็พบรถยนต์หรูจอดทิ้งไว้

ซึ่งกำลังประสานงานกับประเทศพม่าในการจับกลุ่มนะครับ
จากข้อมูลการสืบสวนทราบว่านายปั้นมีพฤติการ
เดินทางไปสั่งยาเสพติดกับผู้ผลิต
และเจ้าของยาเสพติดที่ชายแดนภาคเหนือด้วยตัวเอง
เพื่อลักลอบลำเลียงไปยังพื้นที่ภาคใต้
ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวของภรรยาของนายปั้น

แต่ขณะนั้นหลักฐานเชื่อมโยงไปไม่ถึงครับ
เบื้องต้นสำนักงานปราบปรามขออภัยฮะสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ปปศตีราคาทรัพย์สินของบ้านพร้อมที่ดิน
แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งภายในบ้าน
รวมทั้งสินค้าแบรนด์เนมเช่นรองเท้ากระเป๋า
มูลค่านี่กว่า สิบ ล้านนะครับ โดยจะต้องยึดอายัดไว้ตรวจสอบทั้งหมด
ตามพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิด